คุณผู้ชมคะต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับการจากไปของศิลปินแห่งชาติค่ะ
ครูชาลีอินทรวิจิตรนะคะครูเพลงชื่อดังที่เสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย เก้าสิบแปด ปีนะคะ
เข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลสิริราชนานนับเดือนนะคะ
สุดท้ายครูเพลงท่านนี้เสียชีวิตซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณบินบรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยภรรยา
ญาติญาติและคนในครอบครัวได้ไปรับร่างของศิลปินแห่งชาติจากโรงพยาบาลสิริราช
นำไปประกอบพิธีรดน้ำศพที่วัดธาตุทองนะคะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ระหว่างที่นำร่างของครูชาลีขึ้นรถเพื่อไปที่วัด
คุณบินบรรลือฤทธิ์ได้เปิดคลิปเพลงครวนซึ่งครูชาลีเป็นคนแต่งนะคะตั้งแต่ปี สองพัน
และเป็นเพลงที่คุณบินเคยร้องคู่กับครูชาลีคุณบิน
คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
คุณบินและครอบครัวนำร่างของครูชาลีมาที่สาลาวันสุพิน
วัดธาตุทองมีพิธีรดน้ำศพ
โมงเย็นได้มีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แล้วก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมในเวลาต่อมา
บรรยากาศเศร้ามากนะคะ
ก็มีศิลปินอาวุโสหลายท่านจริง
คุณยอดชายเมฆสุวรรณคุณวินัยพันธุรักษ์
คุณชรินนันทนาคอนคุณเทพอุเทนคุณดาวใจภัยจิต

อาการล่าสุดของครูชาลีก็คือแผลที่ผ่าตัดนะคะ
ติดเชื้อหัวใจไม่ค่อยดีนะคะไตไม่ทำงาน

ตอนหายใจความดันลดแล้วก็ลดลงเรื่อย
หัวใจหยุดเต้นตอนประมาณเที่ยงคืน
คุณหมอถามค่ะ ถามว่าจะให้ปั๊มหัวใจไหม
ทุกคนในครอบครัวเห็นตรงกันว่าไม่อยากทรมานครูนะคะ
ท่านรักษาตัวสามเดือนกว่าแล้วขอให้ท่านไปสบาย

ครูชาลีเป็นห่วงหมาเป็นห่วงแมว
ถ้าครอบครัวครูชาลีก็เป็นห่วงเนี่ยค่ะเป็นห่วงภรรยา
อยู่กันสองคนตายายมายี่สิบห้าปี
ครูชาลีเป็นคนดีมากจิตใจบริสุทธิ์นะคะ
ภรรยาตอนนี้อายุเจ็ดสิบนะคะ

ขอบคุณทุกคนที่รักครูชาลีแล้วก็มาร่วมส่งครูชาลีในวันนี้ค่ะ
ทางด้านคุณบินบรือฤทธิ์นะครับซึ่งผูกพันกับครูชาลีมาก
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยบอกกับครูชาลีว่า
หากอายุถึงหนึ่งร้อยปีเนี่ยเดี๋ยวจะให้เงินหนึ่งล้านบาทนะ
ครูท่านก็ยังแซวอยู่เลยนะครับบอกโอ๊ยคุณบินเสียเงินแน่
คุณบินบอกวันนี้ก็เสียใจมากที่ครูชาลีท่านก็มาด่วนจากไปซะก่อนนะครับ
มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสูญเสียและเสียดายมากนะครับ แต่แต่เราก็ทำใจกันมาแล้วว่าวันหนึ่งลุงก็ต้องจากไป แต่เคยให้สัญญาไว้กับลุงว่าถ้าลุงครบหนึ่งร้อยปีเมื่อไหร่ ผมจะให้ลุงหนึ่งล้าน และลุงยังบอกว่า มึงเสียเงินแน่นอนไอ้บินมึงเสียเงินแน่นอน เราเราก็แอบหวังใช่ไหมพี่ณวันนั้น ผมแอบหวังแอบเซอร์ไพรส์ว่า
เนี่ยวันที่หกกรกฎาเนี่ยลุงจะครบเก้าสิบเก้าปีเต็ม
ให้ครบไปประมาณสักสองถึงสามวันเนี่ยผมก็จะไปมอบให้แกเลย
ย่างเข้าร้อยก็ถือว่าให้ว่าให้แล้ว แต่ด้วยความที่ว่า
ลุงก็ต้องไปนะครับเพราะว่าหมดอายุขัยจริงๆ
ก็เก้าสิบแปดย่างเก้าสิบเก้านะครับครูชาลีนะครับ
ท่านผู้ชมครับพิธีสวดพระอภิษฐรรมครูชาลีครอบครัว
จะจัดสามวันนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงศุกร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
หลังจากนั้นจะเก็บร่างครูชาลีไว้หนึ่งร้อยวัน
เพื่อขอรับพระชธานเพลิงศพต่อไปนะครับ
ครูชาลีอินทรวิจิตรท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ผู้ประพันธ์คำร้องผู้กำกับภาพยนตร์ประจำปี สองพันห้า
ท่าน ลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงของไทยมาอย่างยาวนานมาก
ครูชาลีชื่อเดิมคือสง่าอินทรวิจิตรนะครับเกิดหกกรกฎาคม
ที่จังหวัดสมุทรสาคร จบการศึกษาโรงเรียนอำนวยสินนะครับ
และโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นแรกแผนกการเดินรถ
ครูชาลีมีผลงานประพันธ์คำร้องก็คือแต่งเพลงเอาไว้เกือบหนึ่งพันเพลงนะฮะ
โดยเพลงโด่งดังเยอะแยะไปหมดนะครับ
สะดุดีมหาราชาแสนแสบท่าฉลอม
สาวนครชัยศรีทุ่งรวงทองมนรักดอกคำใต้ เรือนแพร จำเลยรักเพลงดังทั้งนั้น
ท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้า
ตลอดระยะเวลาที่ครูชาลีอยู่ในวงการท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดี น่ารักมีน้ำใจ
ทำให้ครูชาลีเป็นที่รักของทุกคนนะครับ
ส่วนมากบางคนท่านก็จะเรียกครูชาลีว่าครูง่า ตามชื่อเดิมก็คือสง่านะครับ
ช่วงหลังครูชาลีท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายเดือนนะครับ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ท่านก็จากไปอย่างสงบนะครับด้วยโรคชรา ห้า พฤษภาคม สองพันห้า
สิริรวมอายุ เก้าสิบแปด ปี เก้า เดือน ยี่สิบเก้า วัน แต่ผลงานของครูยังอยู่แน่นอนนะฮะ
นี่พี่สมเกียจก็อนุญาตให้นำคลิปมาออกอากาศ
เพิ่งไปเจอครูชาลีเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ครูชาลียังร้องเพลงให้ฟังอยู่เลยฮะในวัยถ้านับปีปีที่แล้วก็เก้าสิบเจ็ดปี

เช่นตะวัน นั้นยังคง ตรงต่อเวลา แน่นอนนะ รักท้องฟ้า

เช่นกับฉัน มั่นคง ตรงต่อเธอ
ฉันรักเธอเสมอ
ฉันรักเธอเสมอ

ครูชาลีแต่ง คุณสวลี ร้อง โอ้โห
แน่นอนค่ะเป็นเพลงที่ตราตรึงใจ คุ้นหูทุกคนค่ะ

แต่ครูชาลีผลงานของครูเนี่ยเรานี่รุ่นหลานแล้วนะ
แต่บทเพลงแต่ละบทเพลงของครูนะโอ้โหเป็นเพลงอมตะนะคะ
ครับ แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ